แล้วก็ไปขโมยรถ

รถฉุกเฉินที่เขาส่งต่อผู้ป่วยนะ

เปิดไฟวับว่าเปิดไซเลนนะครับ

จะหนีจากตรงนั้นแล้วจะไปหาลูกเมียที่กรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชม
ตำรวจสพศรีบุญเรืองครับสกัดจับนายสมดีธรรมเขียวอายุสามสิบสามปี
นี่คือหน้าสวนน้ำรีสอร์ทนะครับ
อยู่ที่ถนนสายหนองบัวลำพูศรีบุญเรือง

ขโมยรถตู้อะรถตู้ส่งต่อผู้ป่วยของโรงพยาบาลศรีบุญเรืองเนี่ย
ระหว่างไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูไอ้หมอนี่ขึ้นขับจับพวงมาลัยได้มันขับออกมาเลยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะครับหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานายสันติ
ป้องปานคนขับรถตู้คันที่ถูกขโมยมาเนี่ย

เขาเนี่ยขับรถไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู

แล้วก็ลงไปช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าไปในห้องใช่ไหม

ตูที่เข็นเตียงลงอะผ่านไปสามนาทีคนร้ายมาปิดประตูหลังเรียบร้อยเลย
ปิดประตูหลังขึ้นนั่งเบาะคนขับนะครับแล้วก็ขับออกไป
ไฟวาบวาบไซเลนอะไรก็ยังเปิดอยู่ก็เลยแจ้งตำรวจสพนบัวลำพู
ก็ตำรวจไปสกัดจับได้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองฮะ
นอกจากนี้นะครับยังไปเจอรถกระบะทะเบียนหนองบัวลำพูอีกคันจอดทิ้งอยู่ในโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นรถที่สมดีนี่แหละ

สมดีคนที่ขโมยรถตู้ส่งต่อผู้ป่วยเนี่ย
ขโมยมาจากนายธวัชชัยบุตรดาวงอายุสามสิบปีอีกทีนึง
ขโมยมาจากบ้านผืออุดรธานีครับสองทุ่มวันเดียวกันน่ะ
เจ้าของรถเขาก็ไปแจ้งความที่สพบ้านผือไว้แล้ว
ในสมดีเนี่ยนะขับรถกระบะมาจอดทิ้งไว้โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
แล้วก็ขโมยรถตู้ส่งต่อผู้ป่วยขับหนีไปใช่ไหม
สมดีเล่าบอกว่าทีแรกทีแรกมันมีทีไหนด้วยเหรอ
ทีแรกตั้งใจจะขโมยรถกระบะขับไปหาลูกหาเมีย

ถ้ารถฉุกเฉินเปิดไฟวาบเปิดไซเลนอย่างเงี้ย
สงสัยตำรวจจะไม่สนใจและที่สำคัญรถพวกนี้น่ะนะ น้ำมันน่าจะเยอะ
น้ำมันหน้าเขาจะใส่ถังไว้เยอะ อะไรยังไงต่อ
เอ่อ ก่อนที่จะทำเนี่ยผมเสพยาบ้ามาเม็ดนึง อ่า
นี่แหละตัวเร่งปฏิกิริยาตรวจปัสสาวะก็ม่วงสิครับ
ทำไมถึงแวะไปโรงพยาบาลหนองบัว เปลี่ยนรถเฉยๆครับ ออกไปเปลี่ยนรถใช่ไหม ถ้าถ้าเป็นรถโรงพยาบาลนี่มัน

ตำรวจจะไม่สงสัยใช่ไหมครับ
แจ้งข้อหารักทรัพย์สิครับและจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ก่อเหตุมีธุรกิจคาแคร์อยู่นะ อยู่ เอาเหรอ
ดรธานีนะแต่คิดว่าเพราะยาบ้าไง เจ้าของธุรกิจนะ โอ้นี่เจ้าของธุรกิจ
นะครับซัดยาบ้าเข้าไปแล้วหลอนหลอนแล้วมาก่อเหตุไง
คือเมื่อวานนี้ตำรวจก็นำตัวนายสมดีไปฝากขังแล้วนะ
แต่ตอนฝากขังเจ้าตัวดูดิจะกระหยีตายิ้มจังเลยยิ้มทำไมพี่
ยิ้มทำไมนะคือเจ้าตัวบอก โอ้ จับเขามาทำไมเนี่ย
เมื่อกี้คุยเป็นรักเป็นเวรนะ พอตอนหลังบอกจับ มาทำไม เนี่ย ครับHow people
แล้วก็ชี้ไปที่รถตำรวจด้วยนะบอกว่าเนี่ยเขาขับรถตำรวจมา
โอ้ไปหมดแล้วสมองสมองยาบ้าทำพังหมดแล้ว